ต่อที่เรื่องนี้หนุ่มคนหนึ่งกำลังคิดหนักว่า
จะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี่

คือด้วยความที่เพิ่งแต่งงานกับเมียอยู่กินได้แค่สองสัปดาห์
บอกว่าคิดถึงจังเลยเดี๋ยวนั่งรถทัวร์ไปหาผัวที่จังหวัดหนึ่งนะครับ
ไปรอแล้วรอเล่าก็ไม่มาสุดท้ายเมียหนีเข้ากรุงเทพไปโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ
ก็เลยคิดหนักอยู่ว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ครับ
นี่นะฮะผัวก็ตอนแรกก็คือแบบร้อนอกร้อนใจ
พาพ่อตาแม่ยายไปแจ้งความเมียผมหายคุณตำรวจตามให้หน่อย
ก็คือนายสันติคำบุญยอเออมาพร้อมด้วยกับพ่อแม่ของภรรยา
ภรรยาที่หายตัวไปก็คือนางสาวแววตานามมีชัย
ก็เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจสพอุดร
ช่วยตามหาเมียผมหน่อยเถอะเพิ่งแต่งงานได้สองสัปดาห์
เขาบอกว่าจะนั่งรถตู้สายอุดรกรสินมาหาผม
เพราะคิดถึงโอนเงินไปให้สุดท้ายฝ่ายผัวไปรอก็รอเกอร์
ไม่ยอมเดินทางไปสุดท้ายเมียโทรมาร้องไห้ร้องห่ม
บอกว่าเนี่ยนะนั่งรถทัวร์สองชั้นนั่งรถผิดมา
ไม่รู้ว่าบริษัทอะไรคล้ายกับรถทัวร์นำเที่ยว
พาไปศรีสะเกดแล้วก็ไปจอดอยู่ในป่า
โดนคนขับยึดมือถือเอาไว้จนสุดท้ายติดต่อเมียไม่ได้
ตั้งแต่เย็นของวันที่แปดที่ผ่านมาก็ร้อนอกร้อนใจ
กลัวจะถูกล่อลวงไปทำไม่ดีไม่ร้าย
ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของนางสาวแววตานะครับ
ที่ตำบลอ้อมกออำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ไปพบพ่อแม่ของนางสาวแววตาเขาบอกว่าโล่งใจ
หลังจากมีการแจ้งว่า

จากนั้นตอนค่ำวันเดียวกันตำรวจเนี่ย
พาไปสอบถามเจ้าที่ที่บขศขนส่งชานทัวร์
จนทราบว่าลูกสาวตีตัวเข้ากรุงเทพ
ไม่ได้เดินทางไปหาผัวที่กาลสิน
แต่ซื้อตัวเข้ากรุงเทพมหานคร
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทราบว่าไปทำอะไรในกรุงเทพ

อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้สบายใจเปาะหนึ่ง
เพราะว่าลูกไม่ได้ถูกทำร้ายตามที่โทรไปแจ้งกับสามีก่อนหน้านี้
คุณเป็นแม่ก็บอกว่าลูกสาวเนี่ยเคยโกหกฉันหลายครั้งเหมือนกันนะ
โกหกบอกว่าจะไปเที่ยวที่นึงแล้วก็ไปโผล่อีกที่นึงอะไรแบบนี้บ่อย
ถ้าลูกได้ดูข่าวแม่อยากจะฝากบอกลูกว่า

แววตาน่าจะนั่งดูข่าวเช้าไทยรัฐอยู่ตอนนี้
ไปฟังเสียงพ่อแม่ฝากถึงแววตาหน่อยครับ

ทีนี้ฝ่ายสามีครับนายสันติ

อันนี้สามีเขาอืมเพราะรู้แล้วว่าเมียเขาเนี่ย
ภรรยาเนี่ยเดินทางเข้ากรุงเทพ
แล้วก็ไม่ได้ถูกขังตามที่โทรศัพท์

เมียปลอดภัยแต่ก็คิดว่า

ยังไม่ได้เลิกกันเขายังเพิ่งจะแต่งงานกัน

แล้วก็จะรอให้เมียเดินทางกลับมาแล้วจะถามว่า
กุเรื่องโกหกทำไมอยากรู้
ส่วนตัวก็ไปทำงานหาเงินเลี้ยงลูกไปก่อนนะ

ก็จะตอบได้ว่าชีวิตจะเดินทางต่อยังไง

ก็คือจะไปต่อหรือว่าจะหยุดจะพอแค่นี้

ไม่ได้ซื้อตัวไปกรสินตามที่บอกกับสามี

ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ

ถ้าแววตาดูอยู่ติดต่อกลับหาพ่อแม่กับสามีด้วยนะครับ